คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่ชนบุรีค่ะตำรวจบุกไปจับกลุ่มชายชาวเกาหลีใต้นะคะ
เขาหลอนยาหลอนยาถึงขั้นที่จับแฟนสาวชาวไทยเนี่ย
กล้อนผมแล้วก็ขู่ว่าจะจับโยนลงมา จะจับโยนลงมาจากชั้นห้า โอ้โห
คือเจ้าหน้าที่พยายามจะเจรจาค่ะก็สามชั่วโมงกว่าเจรจาไม่ไหว
สุดท้ายต้องบุกเข้าไปเพื่อช่วยหญิงสาวชาวไทยคนนี้นะคะ
เปิดไฟเปิดไฟ กุญแจมือกุญแจมือกุญแจมือกุญแจมือ ออกไปออกไปออกไปออกไป อย่าทำมันนะอย่าทำมันนะ โอเค

นี่เป็นเหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปช่วยเหลือ
หญิงสาววัย ยี่สิบหก ปีนะคะ เป็นสาวไทยนะคะ

จับขังอยู่ในห้องในคอนโดมิเนียม
แล้วขู่ว่าจะโยนลงจากชั้นห้า

ใช้ถังดับเพลิงพังประตูเข้าไป
แล้วก็ไปชาร์จตัวชายชาวเกาหลีใต้ที่ยังอยู่ในอาการคลุมคลั่ง
และช่วยเหลือหญิงสาวชาวไทยได้สำเร็จ
คือเหตุการณ์ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะพังประตูเข้าไป
มีเพื่อนของฝ่ายหญิงมาเจรจามาเรียกอยู่หน้าห้องตั้งนานนะคะ
แล้วก็จะให้แบบให้เปิดประตูให้เข้าไปหน่อยแต่มันไม่เป็นผล
แล้วก็ได้ยินเสียงเพื่อนผู้หญิงกรี๊ดเสียงดังอยู่ในห้องค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานค่ะ
คอนโดมิเนียมแห่งนี้อยู่แถวแถวพัทยาเหนือนะคะ
ที่บังละมุงตำรวจสพบังละมุงได้รับแจ้งเหตุ
ก็เลยต้องรีบเข้ามาช่วยเหตุการณ์เกิดขึ้นชั้นห้าของคอนโดผู้ก่อเหตุนะคะ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายชอนซุงฮักอายุสี่สิบเป็นชาวเกาหลีใต้
ก็โวยวายคลุ้มคลั่งเหมือนคนหลอนยาค่ะ
ส่วนผู้เสียหายขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ

เธอเป็นหญิงสาวชาวไทยอายุยี่สิบหกปี
อย่างที่บอกว่าตำรวจเกลี้ยกล่อมอยู่นาน
เป็นโอ้โหเกือบสี่ชั่วโมงอะค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่สำเร็จ
ด้านล่างเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมความพร้อมเอาไว้นะคะ
มีเบาะลมใหญ่เอาไว้รองรับข้างล่าง

แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านบนที่อยู่หน้าห้องค่ะ
ตัดสินใจพังประตูเข้าไปเพื่อจับผู้ก่อเหตุ
และช่วยเหลือหญิงสาวเนี่ยด้านล่างจะเป็นแบบนี้
เตรียมความพร้อมเอาไว้เรียบร้อย
นางสาวเบลนามสมมุติอยู่ในสภาพก็คือ
เบ้าตาเขียวช้ำทั้งสองข้าง
ผมถูกกล้อนนะคะถูกตัดกล้อนแบบ

จากการสอบถามเพื่อนสนิทของนางสาวเบลก็ได้ข้อมูลมาว่า
คือแฟนสาวคนนี้เขามีแฟนนุ่มเป็นเกาหลีเกาหลีใต้อะนะคะ
แล้วตัวผู้หญิงขาดการติดต่อกับเพื่อนไป สี่ห้า วัน

จนเมื่อวานเนี้ยตัวเบลเนี่ยค่ะ
ส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนว่าช่วยหน่อย
ถูกแฟนนุ่มทำร้ายร่างกายถูกแฟนนุ่มกล้อนผม
พยายามจะโยนเธอลงมาจากตึก
เพื่อนก็เลยรีบมาตอนแรกเพื่อนมากันเองก่อน
เกลี้ยกล่อมเจรจาไม่ไหวก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
ตำรวจควบคุมตัวชายชาวเกาหลีใต้คนนี้นะคะ
ไปโรงพักไปสอบปากคำ
พูดจาวกไปวนมายังหลอนอยู่
ส่วนตัวแฟนสาวก็อยู่ในอาการหวัดกลัวนะคะ
พอไปค้นในห้องเจอยาไอซ์หนึ่งกรัม

อุปกรณ์การเสพและมีตาชั่งด้วยนะคะ
หลักฐานการใช้ยาเสพติดนี่มันก็ชัดเลยอยู่ในห้องแบบนี้
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าค่ะ
ตำรวจนำตัวนายชอนซุงฮักออกจากห้องขัง
ส่วนตัวแฟนสาวค่ะนางสาวเบลนามสมมุติเนี่ย
ก็ถูกนำตัวมาสอบปากคำแบบนั่งคู่กันเลยนะคะ
ตัวชายชาวเกาหลีใต้ต้องมีล่ามแปลภาษามาพูดคุยด้วย
ทีนี้ค่ะล่ามชื่อว่าในไม้แปร

ล่ามบอกว่าตัวนายชอนซุงฮักผู้ต้องหาเนี่ยมาเมืองไทยตั้งแต่ต้นเดือน

ปกติเดินทางเข้าออกประเทศไทยเป็นประจำอยู่แล้ว

คบหากับนางสาวเบลนามสมมุติคนนี้ได้สามเดือน
สาเหตุที่ทะเลาะกันก็คือตอนมาเมืองไทยรอบนี้
ตกลงกันว่าจะมีเงินที่เป็นกองกลางเอาไว้ใช้ด้วยกัน
เขาเป็นแฟนกันใช่ไหมคะจะมีเงินที่เอาไว้ใช้จ่ายด้วยกัน
ตัวชายชาวเกาหลีใต้อ้างว่า
ก็แฟนสาวเอาเงินไปใช้แบบไม่ยอมบอกบ่อย

แล้วล่าสุดมีรองเท้าราคาเป็นแสนมันหายไป

วันเกิดเหตุเพื่อนของฝ่ายหญิงมาเคาะห้อง

คิดว่าฝ่ายหญิงพาเพื่อนมารุมทำร้าย

เพื่อนของฝ่ายหญิงบอกว่าติดต่อฝ่ายหญิงไม่ได้เลย
ฝ่ายชายบอกว่าก็ทะเลาะกันจริง
ไอ้ที่ตัดผมฝ่ายหญิงก็ตัดผมจริง
แต่ไอ้ที่บอกว่าจะโยนลงมาจากชั้นห้าไม่จริง

เรื่องของยาเสพติดที่เจอในห้องเนี่ยค่ะ
เบื้องต้นตัวฝ่ายหญิงยอมรับว่าซื้อมาให้ฝ่ายชาย
ก็เอาเงินจากฝ่ายชายนี่แหละไปซื้อมาให้
ซื้อจากเพื่อนที่รู้จักกันซื้อมาเพื่อเสพยาด้วยกัน
เพื่อนก็มาที่ห้องเขาผู้หญิงเพื่อนนะ
น่าจะเขาเอาไปหรือไม่เอาไปยังไม่รู้เลยครับ
แต่ว่าคือผู้ชายก็คิดว่าคนอื่นก็เอาไปแน่
ข้างแขนตรงนี้มันลอยฉ่ำสีเขียว
ตรงขาตรงนี้นิดนึงแล้วก็ตาสายมันเขียว
ตัดผมก็เขามันโกหกก็เลยมันตัดนะอะไรอย่างนี้

ทีนี้ค่ะตัวนางสาวเบลนามสมมุติเขาก็บอกกับทีมข่าวว่า
คือเรื่องรองเท้ามูลค่าเป็นแสนที่หายไป
ที่ตัวฝ่ายชายอ้างไม่จริงนะเธอไม่ได้เอาไป
น่าจะเป็นเพื่อนที่เคยชวนมาเที่ยวที่ห้องแล้วก็เอาไป
ส่วนเรื่องยาเสพติดเธอไม่ตอบนะคะแต่เธอยืนยันว่าจะไม่กลับไปคบกับฝ่ายชายแล้วอะค่ะ
แม่บ้านคอนโดมิเนียมแห่งนี้บอกว่าทั้งคู่เขาทะเลาะกันบ่อยนะคะ
เมื่อเดือนก่อนฝ่ายหญิงวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากแม่บ้าน
แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาดีกันเหมือนเดิม

เดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวทะเลาะกันอยู่แบบนี้
เมื่อช่วงสี่วันที่ผ่านมาแม่บ้านบอกว่าก็ไม่ได้เห็นความผิดปกติอะไร
แต่ก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ยค่ะก็ยังเห็นทั้งคู่ ลงมาจากคอนโด
แล้วออกไปข้างนอกพร้อมกันแล้วกลับเข้ามาด้วยกันนะคะ
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือมันมีเรื่องของยาเสพติดใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจตรวจปัสสาวะทั้งคู่ ม่วงทั้งคู่เสพยาทั้งคู่ทั้งชายหญิง
ก็ต้องแจ้งข้อหาฝ่ายชายตัวชายชาวเกาหลีใต้นะคะสามข้อหา
ร่วมกันครอบครองยาเสพติดเสพยาเสพติดกักขังหน่วงเหนียวทำร้ายร่างกาย
ส่วนฝ่ายหญิงนะคะเจอสองข้อหาร่วมกันครอบครองยาเสพติดและเสพยาเสพติดค่ะ
แต่คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตมาน่าสนใจเหมือนกันในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์
ขยายผลหน่อยได้ไหมเพราะว่าของกลางที่เจอในห้องในคอนโดมิเนียมไม่ได้มีแค่ยาเสพติด
และอุปกรณ์เสพยาเสพติดเจอตาชั่ง ไอ้ตาชั่งที่ว่านี้คือคุณขายหรือเปล่าถ้า
แค่เสพคุณจะมีตาชั่งทำไมคือเสพแบบมันต้องมีมาตรฐานการเสพหรืออย่างไร
อันนี้คุณผู้ชมทักมานะ คืออย่างน้อยก็ต้องขยายผลถึงคนซื้อด้วย